ขอบคุณข่าวกีฬาจากคุณเจวรปัตรด้วยนะครับ

หลังจากที่ช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมา
มีชายสูงวัยปีนขึ้นไปบนเสา
ส่งสัญญาณโทรศัพท์หลังตลาดกลางคลองหลวงนะคะ

ถ้าสามทุ่มไม่ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ เก็บศพได้เลย
ตอนนี้ดูเวลาแล้ว สามทุ่มยี่สิบเอ็ด นาที

ติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตลาดกลางคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ

กรณีที่มีชายสูงอายุท่านหนึ่งปีนขึ้นไปบนเสา
ส่งสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งตั้งอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงครับ
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกการใช้อำนาจ
ตามมาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกาย
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ครบกำหนดเวลาตามที่ชายคนดังกล่าวได้ประกาศไว้ครับ
เขาได้ใช้เชือกผูกคอตัวเองและกระโดดลงมาจากที่สูง
จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดครับ
เราจะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งชายสูงอายุท่านนี้ปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดชุมนุมของศิษยานุสิต

พร้อมกับเขียนป้ายเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกการใช้อำนาจ
ตามมาตรา สี่สิบสี่ ก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องมีการมารับศพของตัวเองกลับออกไปแทนครับ
จากนั้นผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงชายคนดังกล่าวก็เขียนหนังสือ

โดยมีข้อความบอกว่าพระเนรคนแก่ถูกข่มเหงรังแก
กลั่นแกล้งด้วยวิธีต่างๆนานาสังคมปัจจุบันคนดีอยู่ยากนะครับ
และถึงแม้ว่าพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
วัดพระธรรมกายจะออกมาปฏิเสธว่า
เคลื่อนไหวดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย
แต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับพระสงฆ์ที่ร่วมชุมนุม

ก็ผลัดเปลี่ยนกันใช้เครื่องขยายเสียงที่อยู่ภายในรถของเจ้าหน้าที่นะครับ
เพื่อพูดคุยกับชายคนนี้ให้ใจเย็นลง
เพื่อให้ลงมาพูดคุยกันด้านล่างและยืนยันว่า
แม้จะเป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับวัดพระธรรมกายเหมือนกัน
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการที่รุนแรงเช่นนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงบางท่อนบางตอนกันครับ
ฆ่าหมูฆ่าหมาฆ่าไก่ ยังบาปยังน้อยอยู่ เพราะการฆ่าฆ่าตัวตายเนี่ย ไม่มีโอกาส

การตกไปอบายเนี่ยต้องไปทุกข์ทรมานอีกนานแสนนานลูก นะผู้
ง่ายๆก็คือ สวรรค์ที่ไอ้นรกที่ชั้นตื้นๆขุมที่สบายสบายที่สุดนะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาของการเจรจากว่า สาม ชั่วโมงที่ผ่านมา
ชายสูงอายุท่านนี้ได้เขียนหนังสือ
และส่งลงมาสื่อสารกับคนข้างล่างถึงสองครั้งครับ
โดยเป็นการระบายความรู้สึกที่ตัดพ้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัดพระธรรมกายครับ
โดยเฉพาะแผ่นข้อความฉบับสุดท้ายที่บอกว่า
ทำไมวัดพระธรรมกายถูกกลั่นแกล้งแบบนี้
แล้วเราชาวพุทธจะอยู่กันอย่างไร
และความยุติธรรมอยู่ตรงไหนครับ
จนกระทั่งในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ครบกำหนดเวลาตามที่ประกาศไว้
ชายคนนี้ได้ใช้เชือกที่นำขึ้นติดตัวขึ้นมาด้านบนด้วย
นะครับผูกคอตัวเองและกระโดดลงมาจนเสียชีวิตในที่สุดครับ

ยังอยู่ระหว่างการนำร่างที่ไร้วิญญาณของชายคนนี้
ลงมาจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ครับ
ซึ่งทันทีที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนั้น

และจะรายงานกลับไปให้ทราบทันทีครับ

รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ